ช่วงเย็นวันนี้ค่ะนักเตะทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ก็จะลงแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ
ซึ่งสภาพทีมก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นักค่ะ
ต้องรอเช็คอาการฟิตของนักเตะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ค่ะ
เมื่อวันนี้นะคะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็เน้นการฟื้นฟูร่างกายโดยให้นักเตะลงสระว่ายน้ำในช่วงเย็นและไม่มีการฝึกซ้อมค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะทัพช้างศึกพลังหนุ่มที่ลุ้นแชมป์สมัยแรกหลังจากเคยเข้าชิงมาแล้วทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันนะคะในปี สองพัน
แต่ยังไม่เคยได้สัมผัสแชมป์ก็ต้องพบกับปัญหาก่อนเกมค่ะต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของตัวหลักนะคะทางพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลที่เจ็บในเกมที่สองกับฮองอัญญาลาย
รวมถึงเจนรบสัมภาวดีนะคะกองหน้ากัปตันทีมที่เจ็บแขนซ้ายในเกมรอบรองชนะเลิศ
ขณะที่เจนพบโพขียังบาดเจ็บหายไม่ทันแน่นอนแล้วค่ะและก็ยังหมดสิทธิ์ที่จะใช้งานธนาศิษริพลา
ปีกจอมเทคนิคนะคะที่เดินทางกลับไปประเทศไทยเพื่อดูอาการป่วยของคุณพ่อชัยสิทธิ์สิริพลาค่ะ
โดยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะคะ ก็จะตัดสินแชมป์ทันเนียนนิวส์เปเปอร์คัพกับทีมโยโกฮาม่า เอฟ ซี ในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ